คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเหตุการณ์นี้มีคลิปที่ชาวบ้านที่อยู่ในซอย
เขาถ่ายเอาไว้ได้เหตุการณ์ที่นครนายกนะคะกลางดึกเมื่อคืนค่ะ
มีกลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกันแล้วเหมือนกับดักซุ่มอะค่ะ ครับ
ดักซุ่มเพื่อจะยิงผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบห้าปี
ขี่รถจักรยานยนต์มาหาแฟนสาวแต่เหมือนกับว่าอุ้ยก็เคราะห์ดีนะคะ
คือกระสุนโดนแต่ก็ไม่ได้โดนจุดสำคัญ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพยายามจะขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็หนีไปเดี๋ยวลองดูเหตุการณ์ค่ะ
อยู่ในซอยเขาแอบถ่ายเอาไว้เขาก็ต้องหลบซ่อนตัวเพื่อความปลอดภัย
ด้วยนะคะเพราะว่าที่เห็นอยู่เนี่ย เขามี ปืนกันซอยสายคุ้มเขาน้อยวัยรุ่นยิงแล้วครับ
ร่วมใจที่อำเภอเมืองนครนายกค่ะมีเหตุยิงกันจนมีคนเจ็บนะคะ
คือจะได้ยินเสียงในคลิปล่ะค่ะเขาบอกมีวัยรุ่นยิงกัน
แล้วก็จะเห็นไฟท้ายรถจักรยานยนต์ไกลเห็นเงาคนด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวานตำรวจสพเมือง นครนายกไป ตรวจ สอบ เฮ้ยพี่พี่ รู้แล้ว
ทีนี้ค่ะกู้ภัยช่วยเหลือคนเจ็บอะนะคะแล้วก็นี่คนเจ็บเนี่ยนะคะ
โดนขาค่ะกระสุนโดนขาแต่เหมือนกับยิงไปสามนัดได้นะคะ
กระสุนโดนขาแล้วเขาก็พยายามจะฮึดสู้แล้วก็ขี่รถหนี
ทีนี้ค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีเทา
ทะเบียนหนึ่งกไก่งงห้าหกหนึ่งเจ็ดนครนายกพลิกคว่ำอยู่
คันนี้เห็นไหมคะมีมือถือด้วยตกอยู่เครื่องหนึ่ง
มีคราบเลือดหยดเป็นทาง นี่แบบนี้ค่ะ
คราบเลือดนี่นู้นไปถึงหน้าปากซอยนะคะแต่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเห็นแค่นี้
ครับ เห็นแค่รถมือถือคราบเลือดเอาคนเจ็บอยู่ไหน
เขาก็หาคนเจ็บกันตามรอยเลือดไป จนไปเจอคนเจ็บค่ะ
คือคนเจ็บก็ต้องรีบหนีออกจากจุดเกิดเหตุใช่ไหมคะ
เพราะว่าดักโดนดักซุ่มยิงอยู่นี่ไปเจอคนเจ็บครับ
นายสมชายอายุยี่สิบห้าถูกยิงเขาที่ขานัดหนึ่งขาซ้ายนะคะ
ก็ประถมพยาบาลแล้วก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะนายสมชายคนเจ็บอะค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์เข้าซอยที่เกิดเหตุอันนี้คือก่อนที่จะโดนยิงนะคะ
ครับมีรถของคนร้ายรถคนร้ายเนี่ยมีทั้งรถยนต์
มีทั้งกระบะ ตามเข้ามา แล้วมันก็จะมีการยิงกันในซอย
แล้วก็จะเห็นภาพอีกทีก็ตอนแบบคนเจ็บวิ่งหนี
จังหวะที่เกิดเหตุมันไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นเหตุการณ์ ครับ
เห็นตอนก่อนเกิดเหตุแล้วเห็นตอนที่คนเจ็บพยายามจะหนี
คือตอนคนเจ็บหนีเหมือนรถผู้ก่อเหตุก็พยายามจะขับตามด้วย
คุณผู้ชมคะนายสมชายคนเจ็บคือเดินกระเพลกกระเพก
หมวกกันน็อกหนีอะค่ะ ไปหลบแถวร้านสะดวกซื้ออะค่ะ
แถวแถวจุดเกิดเหตุ อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
สักประมาณแปดร้อยเมตรได้ ค่อยๆไล่เรียงไปนะคะ
คือรถที่ก่อเหตุเนี่ยเหมือนมากันมีทั้งกระบะทั้งเก่งครับ
ดักซุ่มมารอที่จะก่อเหตุนะคะ เดี๋ยวค่อยค่อยดูไปด้วยกันนะคะ
เพื่อจะหาสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมต้องมาดักซุ่มยิงกันขนาดนี้
ภาพนี้จะชัดหน่อยที่บอกคุณผู้ชมว่าเขาเดินกระเพลกถือหมวกกันน็อกอะค่ะ
นี่เห็นไหมคะโดนยิงเขาแล้วที่ขาด้านซ้าย
ไปหลบ ไปหลบกลุ่มคนร้าย คนเจ็บเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยาน
ยนต์ไปหาเพื่อนสาวในซอย มีรถเก๋งสีขาวขับตาม
มีคนร้ายอยู่ในรถยิงใส่เขาสามนัดกระสุนเข้าแข้งซ้ายแค่นัดเดียว
ระหว่างนั้นพยายามที่จะหนี คนร้ายไม่ยอมให้หนี
เอารถขวางด้วยนะคะปิดทาง ตอนที่คนร้ายกำลังจะลงจากรถ
ตั้งใจจะมายิงซ้ำนายสมชายบอกว่าผมเร่งเครื่องรถจักรยาน
ยนต์ชนประตูรถคนร้ายเลยแล้วทิ้งรถแล้วพาสังขารที่โดนยิงขากระเพลกแล้วเนี่ย
ครับ หนีเอาชีวิตรอดค่ะ

อยู่บ้านทำงานเดียว เหรอ แล้วหลังจาก

ตามมาไหมไม่ตามไม่ตามเราจำ

ไม่เห็นคนเลย ใช่ครับ ไม่เห็นเลยใช่ไหม ตอนนั้นทิ้งรถเสร็จก็วิ่งมาเลย แล้วรู้ไหมว่าตอนนั้นโดนยิงแล้ว ใช่ครับ รู้ครับรู้ว่าโดนโดนที่ขาแล้วมันชา

กัน ก็ยังมีคราบ

กันไปเลยตอนนั้นไม่เห็นคนเจ็บนะคะ

สะดวกซื้อ
เขาก็หนีกันไปเลย ครับ เห็นคนก่อเหตุไหมว่าประมาณกี่คนที่เราเห็น ไม่ไม่ชัด
เลยครับมันอยู่ไกลครับพี่ มีเสียงโวยวายกันก่อนหน้านี้ไหม ไม่แบบว่า
ไม่ได้ยินอะพี่ ไม่น่าจะ

ผมตะโกนเรียกเรียกในป่าก็ไม่มีอะไร
ได้คุยกับนายรุ้งเพชรหรือในเต่าอายุยี่สิบห้าเป็นเพื่อนของคนเจ็บ

สงสัยชนวนเหตุคือเรื่องชู้สาว

เขาบอกว่าสงสัยว่าคนที่ก่อเหตุ
น่าจะชื่อในหนึ่งอายุยี่สิบห้า เป็นสามีของนางสาวโอนามสมมุติ อืม
ที่นายสมชายคนเจ็บคุยกันอยู่แอบคุยกันเชิงชู้สาว
เขาคาดว่าเป็นเรื่องนี้ค่ะ
คือก่อนที่มันจะเกิดเรื่องอะค่ะเหมือนกับในหนึ่งนามสมมุติคนนี้
ใช้เฟซบุ๊กของภรรยาตัวเอง ส่งแชทไปล่อให้นายสมชาย ครับ
คนเจ็บขี่รถมาหา เหมือนล่อให้ออกมาออกอุบายว่า
ส่งข้อความไปว่าเลิกกับแฟนแล้วนะออกมารับหน่อย
นายสมชายเชื่อขี่รถไปหาเลยโดนเลย
คือมันเกิดขึ้นจากเรื่องชู้สาวพี่คือว่าเขาไอ้แฟนของผู้หญิงอะ
เขาจับได้ว่าเพื่อนผมอะ

ผู้หญิงอะครับหล่อออกมาถือว่าบอกว่าเลิกกับแฟนแล้วนะ
ให้มารับที่นี่ที่บ้านนะครับบ้านผมอ่าแล้วเขาก็มาครับ
แต่เขาไม่ได้มา เขาไปดักกันอยู่ตรงก่อนถึงบ้านผมอะ
อยู่ดักใช่ครับผมดักไว้เขาดักกลางซอยไง
คือว่ากะ มาถึงก็โดนเลย
ล่าสุดผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้วค่ะ
ครับ ก็เป็นไปอย่างที่ในรุ้งเพชรหรือในเต๋าคนนี้สงสัย
ในหนึ่งจริงจริงอ๋อเหรอนายสุริยาเรียบดีอายุยี่สิบห้าปี
มอบตัวกับตำรวจสพเมืองนครนายกพร้อมปืนลูกโม่จุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วสารภาพเลยว่าเป็นคนก่อเหตุจริงจริง
บอกว่านายสมชายคนเจ็บมาติดพันธรรยาเขา
ส่งข้อความมาคุยด้วยตลอดเลยเคลียร์กันไปแล้วรอบนึงจนมาครั้งนี้
ก็เอาอีกพฤติกรรมเดิมไม่ได้ตั้งใจจะยิง
ตั้งใจแค่จะขับรถเข้าไปคุยเพื่อเคลียร์ปัญหาครับ
สมชายขี่รถจักรยานยนต์หนีแล้วแถมยังวนรถ
พุ่งมาชนรถยนต์ของเขาก่อน แล้วก็วิ่งหนีไปเขาเลยโมโหค่ะ อืม
แล้วยังไง หยิบปืนในรถยิงขู่ลงพื้นแต่กระสุนมันกระดอนไปโดนขานายสมชาย
อ๋อเหรอ เขาบอกแบบนี้นะคะ
รอบแรกผมจับได้ก็นานแล้วนะครับ ประมาณครึ่งเดือนแล้ว รอบสองเขาก็ทักมาคุยกันอีก รอบแรกผมเคลียร์

แล้วถ้าลองเป็นแบบผมก็ไม่มีใครรับได้
แล้ว ไม่เกิดอะ ครับ เราเนี่ยมีลูกกับกับแฟนของเราคนนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วผู้ชายคนเนี้ยครับ
ก็มีครอบครัวนะครับมีลูกหนึ่งคนครับ อืมแต่ก็เหมือนกับว่าได้ยินเสียงปืนสามนัดนะคะ

ใช่ ก็ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นแจ้งข้อหาในหนึ่งคนนี้นะคะ
เรื่องของการใช้อาวุธปืนยิงผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
เรื่องของการพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
ก็รายละเอียดของคดีเดี๋ยวอยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่อืม